ก็ทยอยเดินทางกลับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

จากนครปฐมก็ปฏิบัติภารกิจลุล่วงเรียบร้อยแล้ว

เมื่อวานนี้ทีมงานท่อสูบน้ำซิ่งนครปฐมบ้านแพ้วสมุทรสาคร
ทำความสะอาดและเก็บอุปกรณ์

ช่วยอะไรนะทีมพญานาคซิ่งวิ่งไปช่วยน้อง

ก็นี่แหละครับท่อต่างขนาดใหญ่เลย
ยาว สิบแปด เมตร ที่นำมาช่วยสูบน้ำในภารกิจนี้นะครับ
โดยนายธวัชชัยฟุ้งขจรทีมงานท่อสูบน้ำซิ่ง
เปิดเผยนะครับว่าได้ร่วมภารกิจสำคัญรวม สิบสอง วัน
นำเครื่องสูบน้ำสี่เครื่องมาติดตั้งพร้อมเดินเครื่อง
โดยสูบจากถ้ำทรายทองสามเครื่อง
แล้วก็ด้านล่างบริเวณหนองน้ำผู้อีกหนึ่งเครื่อง
แต่เดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หยุดแค่ช่วงเติมน้ำมันเท่านั้น
ใช้น้ำมันวันละสี่ร้อยลิตรต่อเครื่องนะ
โดยช่วงแรกสมาชิกในทีมช่วยกันออกค่าน้ำมันเอง
จากนั้นก็เริ่มมีคนนำน้ำมันมามอบให้

เครื่องสูบน้ำหัวพญานาคหรือว่าเครื่องสูบน้ำยักษ์เนี่ย
เป็นส่วนที่ช่วยภารกิจครั้งนี้ได้มากเหมือนกัน
เยอะมากจริงเพราะว่าทำให้ระดับน้ำภายในถ้ำเนี่ย

ใช่นะครับขนาดทีมงานเองบอกว่า
ไม่เคยนะไม่เคยสูบน้ำต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้มาก่อน

สูบเท่าไหร่น้ำมันก็มาเติมลงมา
เพียงแค่ได้ประคองระดับน้ำไม่ให้สูงขึ้น
ก็นี่แหละครับคือภารกิจที่สำคัญแล้ว
ส่วนหนึ่งคงเพราะมีน้ำไหลมาเติมตลอด
และไม่รู้ว่าน้ำมันไหลมาจากทางไหนบ้าง
แต่เครื่องสูบน้ำหัวพญานาคของผม
ก็ต้องเร่งสูบน้ำออกสู้กับน้ำข้างในเต็มที่นะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสามคน

ทีมงานทุกคนรู้สึกดีใจครับที่ทุกคนนั้นปลอดภัย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีที่ทำเพื่อส่วนรวม

ทำให้ภารกิจระดับโลกนี้สำเร็จ
โดยขากลับจะแวะที่จังหวัดลำปาง
เพราะว่ามีหน่วยงามราชการจะเลี้ยงขอบคุณนะครับ
ก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้มาช่วย

ได้ช่วยเหลือหน่วยงานต่าง

ทีมงานท่อซิ่งสูบน้ำนครปฐมบ้าน
แล้วก็ขอขอขอบคุณมากทุกกำลังใจที่ส่งมาให้
เราทำสำเร็จแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งที่เราเราได้เห็นน้องออกมาแล้ว

ที่มาอยู่ก็คือ สิบสอง วันครับ สิบสอง วัน

เดินสี่ตัวนี้เราเดินเครื่องไม่หยุดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะหยุดพักแค่ตอนเช็คน้ำมันเครื่องกับเติมน้ำแค่นั้นเอง
ส่วนมากก็คือเหมือนว่าเราสูบบ่อกุ้งบ่อปลาหรือน้ำท่วมปี

เราจะเห็นว่าเออเนี่ยน้ำมาจากเนี้ยจะเข้ามาเนี่ยเรารู้เราเห็นที่กว้าง
แต่อันนี้เราสู้กับธรรมชาติเราไม่สามารถรู้สามารถรู้ได้ว่า

เราสู้ได้อย่างเดียวคือว่าน้ำน้อยที่สุด
เจ้าที่ในถ้ำทำงานได้ดีที่สุดเราสู้ได้แค่นั้น
แต่เราสู้กับธรรมชาติที่ว่าให้น้ำหมดเราสู้ไม่ได้ครับ
ไม่ไม่หมดครับผมบอกแล้ว
ไม่มีหมดครับ นะครับพิทวัฒน์
ธวัชชัยก็เล่าถึงวิธีการสู้กับน้ำนะ

ธวัชชัยยังบอกอีกนะครับว่าทีมงานทุกคนเดินทางมาด้วยใจ

ได้รับการสนับสนุนน้ำมันจากหลายหน่วยงาน
นำมาวางให้ตามเครื่องสูบน้ำ
เพราะว่าทีมงานไม่ได้รับเงินสด

แต่ว่ามีน้ำมันมาถึงที่เลยนะครับ
อกจากนี้ยังขอบคุณมิตรภาพที่ได้รับจากชาวแม่สายจังหวัดเชียงราย
ที่ช่วยกันดูแลทั้งเรื่องที่อยู่อาหารการกิน
และภูมิใจที่เกษตรกรไทยผลิตขึ้นอุปกรณ์

และยังได้รับความรู้เพิ่มเติมเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรของภาครัฐ

เพราะบางระบบตัวพี่ธวัชชัยและทีมงานบอก
ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักมาก่อนเหมือนกันนะครับ
ส่วนพื้นที่นาข้าวในหมู่บ้านหนองอ้อตำบลโป่งผาอำเภอแม่สาย
ที่ได้รับผลกระทบจากการประบายน้ำ
ตอนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วครับ
หมู่บ้านนี้มี สิบเก้า รายที่ได้รับผลกระทบ

มีผลผลิตคือข้าวที่เพิ่งจะเริ่มหวานและปักดำ
อายุ ยี่สิบ วันถึง หนึ่ง เดือนครับ
ด้านของนายเศรษฐวุฒิปัญญาคำผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองอ้อ
ก็คาดว่าจะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้ร้อยละห้าสิบ
ชาวบ้านยังสามารถปักดำใหม่ได้
โดยได้รับรายงานนะครับว่าหน่วยงานภาครัฐ
จะมีเงินชดเชยไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท
อกจากนี้ทั้งภาครัฐและเอกชนจะมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ด้วย
แต่คงนำไปหวานไม่ทันแล้วครับได้แต่เก็บไว้ปีหน้า
และก็จะมีภาคเอกชนมอบต้นกล้า
และจะใช้เครื่องปักดำให้ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ

เนื่องจากเลยฤดูการหวานข้าวมาแล้ว
แต่ถ้าเป็นการปักดำก็ยังถือว่าทันอยู่นะครับ
บอกโอเคไม่เป็นไรเรื่องเรื่องความช่วยเหลือ
เอาไว้พูดทีหลังก็ได้นะครับ
แต่นี่พอเสร็จภารกิจแล้วก็มีหน่วยงานนะครับ
หลายหน่วยงานที่มา ที่ที่เป็นไปได้ผมก็รับ ครับ
แล้วก็ที่เป็นไปไม่ได้ก็ปฏิเสธไปนะครับ
อย่างบางหน่วยงานที่จะมาขอเอาเอาโดรน
มาช่วยหวานเมล็ดพันธุ์แต่มันมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
เพราะว่าบาง ใช่ใช่ครับครับผม ไม่ใช่ฤดูการที่จะหว่าน
แต่บางเกษตรกรบางท่านก็สามารถที่หาต้นกล้า
มาปักดำซ่อมไปบางส่วนแล้วก็มี
เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ปกตินะครับ
น้ำ ไม่ท่วมแล้วนะครับ
ถ้าหากฝนไม่ตกมากมายน้ำ ไม่หนุนอะไรก็ ก็คงไม่มีปัญหานะครับ

ชาวบ้านเองก็ไม่ได้กังวลมากนักครับ
เพราะว่าทำนาปีไว้กินเองในครอบครัว
เหลือก็ขายและช่วงนี้ยังปักดำใหม่ได้ทันเวลาอยู่บ้าง
แต่ทุกคนดีใจมากกว่าครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง

เพื่อช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้สำเร็จครับ